แต่ทีนี้ค่ะนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
สอสอบัญชีรายชื่อพักอนาคตใหม่นะคะ
วันนี้ก็ไปที่สภาแต่ว่าไม่ได้เข้าร่วมประชุมร่วมรัฐสภา

เพราะว่าสารสั่งให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่สอสอเป็นการชั่วคราว
กว่าสารจะตัดสินเรื่องของการถือครองหุ้นสื่อนะคะ
ก็ไปนั่งรออยู่ข้างนอกก็มีสื่อถ่ายภาพนั่งเหงาอยู่คนเดียว

คือคุณธนทรที่ไปเนี่ยไปในฐานะแคนดิเดตนายก
ไปเพื่อจะรอฟังว่าที่ประชุมเนี่ยเขาจะให้เข้าไปแสดงวิสัยทัศน์ไหม
เพราะว่าในที่ประชุมร่วมรัฐสภาค่ะก็มีสสของพรรคอนาคตใหม่
เขาก็เสนอยติอยากจะให้ผู้ที่เข้าชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้มีโอกาสแสดงวิสัยทัศน์
แต่ว่าทีนี้ก็มีสอสอจากอีกฝากฝั่งจากฝั่งของพักพลังประชารัฐ
ก็ค้านบอกว่าข้อบังคับไม่ได้กำหนดไว้ก็ทักทวงขึ้นมาบอกว่า
เดี๋ยวจะทำให้เสียเวลาหรือเปล่ากว่าจะมีการแสดงวิสัยทัศน์กัน
ทีนี้ก็เลยมีการถกกันในประเด็นเรื่องนี้นะคะเรื่องของการแสดงวิสัยทัศน์
แต่สุดท้ายเนี่ยคนที่เสนอยติก็ถอนยติออกไปเอง
คือคุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาที่ทำหน้าที่ตอนนั้น
ก็สลับช่วงเวลากับคุณพรเพชรวิชิตชนชัยรองประธานรัฐสภานะฮะ
ตอนที่มีคนเสนอยติเรื่องนี้ว่าเออจะแสดงวิสัยทัศน์หรือไม่แสดงวิสัยทัศน์
ก็เลยขอเป็นยติเพื่อจะลงมติ คุณชวนบอกว่า ด้วยระบบในที่ประชุมของเราเนี่ยนะ ค่ะ
มันไม่ใช่ที่ประชุมหลักที่เคยใช้กันอยู่เสียบบัตรเข้าไปกดปุ่มปุ๊บปุ๊บ รู้ยติแล้ว
คือยังเป็นสถานที่ชั่วคราวไงคือมันยังไม่พร้อมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะใช่
ไอ้ครั้นจะให้ยกมือ ท่านผู้ชมดูฮะที่ประชุมเป็นลักษณะแบบเนี้ยใช่ ค่ะ
ก็ไม่รู้มือใครเป็นมือใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ถ้าจะให้ถามยัตติในที่ประชุมรัฐสภาเจ็ดร้อยห้าสิบคนกันเนี่ย ค่ะ
ว่าตกลงจะให้แสดงวิสัยทัศน์หรือไม่แสดงวิสัยทัศน์

ก็น่าจะต้องใช้เวลาสองสามชั่วโมงแหละในเรื่องของการขานชื่อเนี่ย
คนที่เสนอยติเขาเลยถ้างั้นผมขอถอนก็ได้
จะได้ใช้เวลาไปเป็นการอภิปรายคุณสมบัติแทน
ทีนี้ค่ะนายธนทรก็เลยใช้พื้นที่นอกสภาในการแถลงชี้แจงกับสื่อมวลชนนะคะเดี๋ยวลองไปฟัง
ดูค่ะ ผมได้ยินตั้งแต่เล็กจนโต ว่าประเทศไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาและไม่มีใครบอกเราเลยว่าเราจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้ยังไง
ผมเชื่อว่าคนไทยไม่ได้พอใจกับสถานะที่เราเป็นอยู่ปัจจุบัน และผมเชื่อว่าสถานะที่เหมาะสม

ควรจะเป็นประเทศโลกที่หนึ่ง